ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติใครที่ชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติจะพาไปที่จังหวัด
ตำบลลำสินอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงค่ะ
ที่นี่นะคะเขาถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังฮอตฮิตในหมู่นักท่องเที่ยว
เพราะว่าบรรยากาศมันเงียบสงบมาก
มันร่มรื่นเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้ลำทานคุณดูสิ
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาแบบนี้นะคะ
มันสงบมากมันอุดมสมบูรณ์มากเหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
แบบฉบับวิถีชุมชนสุดล่องแพร่นี่
ซึ่งที่บ้านโลไฟแห่งนี้นะคะ คือเดิมเนี่ยเป็นเพียงที่ที่เป็นท่าน้ำเก่าเท่านั้น
ชาวบ้านเขาใช้ในการเดินทางนะคะผลิตผลผลิตทางการเกษตรออกมาจำหน่าย
คือมันจุดลำเลียงผลผลิตทางการเกษตรนี่แหละแต่ด้วยพัฒนาการเส้นทางทางบกที่มันดีขึ้นในปัจจุบัน
ก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้ในอดีตถูกทิ้งร้างไป
ไม่ได้ใช้เป็นเส้นทางในการสัญจรในการซื้อขายของกันอีกต่อไปนะคะ
แต่ตอนนี้ที่แห่งนี้เนี่ยคุณดูซิมีสีสันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เขาร่วมมือกันกับประชาชนในหมู่บ้านพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่แห่งนี้
ให้เป็นสถานที่สำหรับเด็กแล้วก็ประชาชนในหมู่บ้าน
ก็เลยมีทั้งแคร่ไม้ไผ่ให้นั่งเล่นมีชิงช้ามีสินค้าทางการเกษตรของคนในชุมชนมาวางขายกันเพียบแบบนี้
นี่คุณดูนะคะเป็นสถานที่ที่ได้มาพักผ่อนหย่อนใจแบบอิ่มกายอิ่มใจแล้วอิ่มท้องได้ด้วย

ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาจะชอบมาลงน้ำคลายร้อนในช่วงแบบว่าน้ำแบบหน้าร้อนก็ได้
หน้าฝนก็มีน้ำเยอะนะเย็นฉ่ำเนี่ยคุณเด็กเขาชอบเห็นไหม
ชิงช้าที่เป็นแบบธรรมชาติแบบนี้ถาวงถวันอะไรอย่างเงี้ยคือมันสนุกสนานตามแบบวิถีแบบชุมชนมากอะค่ะ

ใช่นะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่คุณแล้วก็มีสถานที่ที่แบบเอาไว้พักผ่อนเป็นครอบครัวได้
โอ้โหนี่เด็กหรือลิงเนี่ยปีนป่ายกันสนุก
อย่างที่เขาบอกไงว่าลิงก็เหมือนเด็กนะ
เด็กก็เหมือนลิงความสนความใส่ซื่อนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปสัมผัสอากาศบริสุทธิ์พร้อมกับดื่มด่ำกับธรรมชาติที่มันร่มรื่นแล้วก็สายน้ำที่มันเย็นฉ่ำแบบนี้
อยู่ที่พัทธลุงนะคะใครที่ไปเที่ยวมาแล้ว
อย่าลืมนะถ่ายรูปมาฝากพวกเรากันด้วย
ผัดลุงนั้น ไป ผัดลุงผัดลุง
อย่างที่ผมบอกเนี่ยเขาภาษาใต้เขาได้

ถึงลูกก็ไม่บางที